มาดูกันหน่อยว่าธรรมเนียบของกุญสือไทยที่คุมทีมไทยลีกและได้แชมป์

ถึงได้รับความไว้วางใจจากเมืองทองนะครับอย่างต่อเนื่อง
คือยุคแรกนะครับในยุคที่ฟุตบอลไทยเนี่ยกำลังตั้งหลีกขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ
คุณซื้อต่างชาติก็จะมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกนะครับ
แล้วก็ปีสี่แปดก็คือโคเซ่อาเวสบอจิสนะครับ
ก็เป็นกุญสือต่างชาตินะครับอีกคนที่พาทีมคว้าแชมป์ได้กับทีมพนักงานยาสุด
ตอนนั้นหักปากกาเซียนมากเลยนะครับวาชิตแล้วก็ยุคของกุญสือไทยนะครับ
พาทีมคว้าแชมป์เนี่ยมาเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
ตั้งแต่ยุคของสุชัยทัพเพิ่มนะครับตอนมกรุงเทพแล้วก็มีเจเดชมีล่าของชลบุรี
โค้ชเม่งนะครับประพลพงพาณิชย์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
คุมการไฟฟ้าได้แชมป์แล้วก็อัตภพลปุษปาคมเมืองทองยูเนเต็ดครับ
เอาละฮะมาดูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่ถือว่าเป็นยุคที่กุนซือต่างชาติเนี่ย
เข้ามามีบทบาทกับการคุมทีมสโมสรต่างในไทยลีกเยอะจริง
แต่ว่าก็มีเหมือนกันที่โค้ชไทยสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้
ก็ไล่เลียงก็มีโค้ชแท็กนะครับอัตภพลปุษปาคมนะครับที่พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ในปี สองพันห้าร้อย
บุรีรำก็ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับ

ก็เป็นโค้ชแบนทศตวรรณศรีปางนี่แหละครับ

พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถึงว่าดูจากในยุคที่ผมบอกว่ามีกุญสือต่างชาติเข้ามาคุมทีมเยอะ
จะมีกุญสือไทยเพียงแค่สองรายที่พาทีมคว้าแชมป์

แล้วก็เป็นกุญสือที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วย
หลังจากนี้แหละครับเราก็จะมีโค้ชไทยเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าหลายคนก็เรียนโปรไลเซ็นต์มานะครับ

ดังนั้นเนี่ยนะครับหลายคนที่อบรมจบในช่วงแรกเนี่ย

พี่แบนเนี่ยก็เรียนโปรไลเซ็นต์มาแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็เดี๋ยวคงได้ลองวิชากันในระดูการหน้านะครับ